เบลก็ได้รางวัลคู่จิ้นมาเป็นปีที่สองแล้วเนาะ
แต่ว่าวันนี้เจมาไม่ได้ค่ะ
ก็เลยถือโอกาสขอบคุณนะคะสำหรับรางวัล

Feedback ละครเป็นไงบ้าง
ดีมากเลยค่ะคือทุกวันนี้เดินไปไหนมาไหน

ถามแต่ว่าพิมพิมเป็นไงบ้างอะไรอย่างนี้
คือถามเหมือนว่าเบลเป็นพิมจริงอย่างนี้ค่ะ
ก็ดีใจมากเลยในฐานะคนทำงานก็ชื่นใจ

มีการปรับ มีการปรับอะไรอย่างเงี้ย
ก็ความจริงก็แอบบอกได้ไหมเนาะ

เพียงแต่ว่าคือไม่ได้ผิดไปจากที่คิดเอาไว้ตอนเดิมค่ะ

คือเราก็ไปถ่ายเพิ่มจริงเราไปถ่ายจริง เออ
มีไปถ่ายเพิ่มด้วยจริงค่ะ
แต่ว่าด้วยเนื้อหาโดยรวมก็คือก็
จะเป็นเหมือนเดิม คุ้มค่ากับที่ทุ่มเทมาเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ

เพราะว่าเราในฐานะคนทำงาน
ถ้าคนที่ชอบผลงานของเราจริงเราก็ดีใจ
นี่ก็ทุกวันนี้ยังมีคนแท็กรูปส่งข้อความมา
แล้วก็ยิ่งในทวิตเตอร์อย่างนี้คือสนุกมาก

ก็ขอบคุณมากขอบคุณสำหรับทุกข้อความ
แล้วก็ขอบคุณแทนทีมงานทีมนักแสดงทุกคน

สมบัติกาโจนี่คือเราเอาไปใช้เองหรือว่ายังไงครับ
สิคะก็เก็บไว้ให้เขาสิคะ
สูงสุดของช่องสามปีนี้เลย ค่ะ
ดีใจค่ะดีใจแทนช่องสามด้วยค่ะ
ถ้ามันต้องไปด้วยกันนะคะ
สำหรับทุกคนทั้งเรื่องทั้งทีมงานทั้งอะไรด้วยแล้วก็ทางทางช่องด้วยค่ะก็ดีใจมาก
เห็นล่าสุดได้ไปเยี่ยมน้องสกาย เป็นไงบ้าง ใช่
ค่ะก็คือเมื่อคืนก่อนพอรู้ว่าน้องป่วยใช่ไหมคะแล้วเมื่อวานเบลไปทำงานตอนเช้า
ระหว่างเราไปทำงานตอนบ่ายเบลก็เลยแวะไปเยี่ยมน้องเพราะว่าคือในละครก็ได้เข้าด้วยกันใช่ไหมคะ
คือน้องเป็นเด็กน่ารักอะค่ะแล้วเบลก็เอ็นดูน้องก็เลยอยากแวะไปให้กำลังใจน้องค่ะ
เห็นบอกว่าน้องยิ้มตลอดเวลาเลยเราไปถึง
ใช่ค่ะคือ คือน้องยังน่ารักสดใสยังคุยยังชวนคุยแล้วก็ยังตอบโต้ได้ดีมากๆเลยแล้วก็ ทานน้ำทานขนมอะไรได้ปกติเลยค่ะ
ตอนนี้น้องแสดงน้องมีอาการใดไหมคะ

ก็คือบอกให้น้องสู้ให้น้องเข้มแข็งแต่ความจริงคือน้องสกายสู้มาก
น้องสกายสู้มากแล้วก็เบลเชื่อว่าน้องจะต้องดีขึ้นค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือแพทย์ก็เก่งขึ้นพัฒนาขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนแรกน้องก็สายหัวก่อนแต่ว่าพอตอนหลังก็จำได้แล้วค่ะ
ได้คุยค่ะก็บอกคุณแม่ว่าถ้ามีอะไรให้เบลช่วยเหลือคือเบลช่วยเหลือได้เต็มที่เลยแล้วก็ให้กำลังใจทั้งคุณพ่อคุณแม่ซึ่งทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวน้องเองกำลังใจดีมากๆก็ก็ได้กำลังใจจากทุกๆคนด้วยแหละค่ะ
คือเบื้องต้นก็คือไปแวะไปเยี่ยมก่อนค่ะเพราะว่าตอนที่ไปก็คือก็ยังไม่ได้ทราบรายละเอียด อาการของน้องมากแต่ว่าคือด้วยใจคือเราเอ็นดูน้องเราอยากไปเยี่ยมน้องอะค่ะ
คือต้องเล่นเป็นเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรเป็นคุณน้า ก็คือต้องเข้าฉากกับน้องค่อนข้างเยอะนะคะเออการที่จะต้องเข้าฉากกับเด็กคือเราต้องทำความคุ้นเคยกับเด็กก่อน เพื่อให้น้องเขาคือเข้าฉากแล้วก็ราบรื่นให้ให้เหมือนเขารักเรา จริง ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ค่อนข้าง มีขนม อืมอืมต้องมีอะไรไปเอาไปล่อไหม มีขนมไปล่อค่ะ แล้วก็คือ คือน้องเขาน้องเขาค่อนข้างค่อนข้างเข้ากับ
คนได้ค่อนข้างง่ายนะคะ
ตอนแรกเราตกใจไหมฮะแบบน้องป่วยอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจค่ะตกใจมากเพราะว่าคือก็เพิ่งเข้าฉากกับน้องไปไม่กี่เดือนเองเพิ่งเจอกันไม่นานเองอะค่ะเพราะว่าเพิ่งปิดกล้องไปด้วยก็เลยรีบไปเยี่ยมค่ะ
จากที่ไปมันคือเราทราบไหมว่าอาการตอนนี้มันน่าเป็นห่วงขนาดไหนยังไงอะไร
คือในส่วนของอาถรรพ์นะคะ
แต่ว่าคือก่อนที่จะถ่ายทำทุกครั้งเราก็จะมีการไหว้มีการบวงสวงให้ถูกต้อง
แล้วก็เรื่องของพี่เก๋อย่างนี้ค่ะคือเราก็ไหว้พี่เก๋อยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ
ก็เลยไม่มีอะไร ลงนาริตะแล้ว

เวียเขาจะต้องไปดูงานกาแฟที่นู่น
ซึ่งเป็นช่วงนี้พอดีก็เลยได้ร่วมทริปกัน
ไม่นะก็เป็นการพักผ่อนปกติค่ะ
เพราะว่าคือความจริงแล้วเราไปกันเป็นกลุ่มอะ
จะไปไหนมาไหนก็เคลื่อนกันไปเป็นหมู่คณะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ค่ะคือเวลาลงรูปคือสำหรับเบลนะคะเบล
รูปตามที่เบลชอบรูปไหนที่เบลคิดว่าสวย
ก็ลงอะไรอย่างเงี้ยก็มีลงทั้งรูปตัวเอง
รูปเพื่อนรูปพี่เขารูปบรรยากาศ
เงี้ยค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้กะเกณฑ์อะไรสักเท่าไหร่

เห็นว่าพี่ก็เป็นช่างภาพประจำทริปด้วย ใช่

เอาเป็นคะแนนเลยเหรอเอาเป็นว่าพี่เขาถ่ายรูปสวยแล้วกันค่ะ
คือพี่เขาชอบถ่ายพวกแอบถ่าย

คือพี่เขาชอบถ่ายรูปเขาก็ถ่ายรูปให้ทุกคน
เพื่อนหนูได้ลงรูปพี่เขาทุกคนเลยค่ะ
แต่เป็นคู่ทำไมมาแค่เงาคะ อะไรนะคะ
ก็รูปมันก็สวยดี
คือส่วนมากพี่เขาจะถือกล้องจะเป็นคนถ่ายรูป
พี่เขาเหมาเป็นตากล้องของทริปด้วย
วยค่ะ หลายคนก็จับจ้องเรื่องเงาที่
แซวว่าเป็นเงาของกันและกัน
เอาเป็นว่าความหมายแล้วแต่จะตีความแล้วกันนะคะแต่ว่า

รูปแบบด้วยกันสักเท่าไหร่ ให้ก็ได้

เอาเป็นว่าเดี๋ยวดูก่อนละกันว่ายังไง
อย่างล่าสุดที่ไปสัมพี่เวียร์มาพี่เวียร์บอกว่ามองข้ามแบบคำว่าแฟนไปแล้วเลยคำนั้นไปแล้วอย่างเงี้ยเออ ก็ อืมสำหรับเบลเหรอคะ
ว่าเบลอยู่ในจุดที่เบลสบายใจ
แล้วก็คนรอบข้างเบลสบายใจ
ตัวพี่เขาก็สบายใจคือถ้าจะให้มานิยามก็
มองว่าพี่เขาเป็นคนที่อยู่ด้วยเราสบายใจก็แล้วกัน
คือด้วยความที่ก่อนหน้านี้ด้วยหน้าที่การงานของทั้งคู่
จะไม่มีโอกาสได้ โอกาสแบบนี้มากกว่าค่ะ

ต้องดูคิวงานก่อนนะคะ
ก็ ระยะเวลามันก็ต้องมีทั้งทุกข์ทั้งสุขเนาะค่ะ

ค่ะ อย่างทริปนี้เอง

มันทำให้แบบสนิทกันมากขึ้นกว่าเดิม
ไม่ขนาดนั้นนะคะเพราะว่าด้วยความที่ไปกันเป็นกลุ่มอะค่ะ
มันจะเป็นความสนุกเฮฮามากกว่า
เพราะว่าส่วนมากเราก็จะไปไหนมาไหนกันเป็นกลุ่มมากกว่า
ใช่คือพี่เขาด้วยความที่โตที่สุดและเป็นผู้ชายด้วย

ถ่ายรูปให้ช่วยถือของให้อะไรอย่างนี้
เรียกว่าผ่านเพื่อนในกลุ่ม ไฟเขียวเลย

คือทุกคนไฟเขียวแล้วเนาะ
ไม่เห็นมีไฟเลยเพื่อนไม่ได้บอก
เออ ครอบครัวล่ะคะครอบครัว คุณแม่

ก็ขออนุญาตคุณแม่ก่อนไปค่ะ
แล้วก็คุณแม่ก็เห็นว่ามีเพื่อนไปด้วยหลายคน

ไปพร้อมกัน ทำไมต้องรู้ละเอียดขนาดนั้นด้วยเหรอคะ?
คือเป็นฟิลว่าไปร่วมทริปกันมากกว่า
เพราะว่าพี่เขาก็คือไปดูงานด้วย
แล้วก็มีเพื่อนอยู่ที่นู่นด้วย